พาคุณผู้ชมไปดูคลิปหน่อยค่ะเป็นคลิปเตือนภัยนะคะ
พี่เบิร์ตโปรยไปทิ้งท้ายตั้งแต่เบรกที่แล้วค่ะ
คุณฟังและระวังให้ดีโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายแถวนนทบุรีนะคะ
ผู้หญิงคนนี้รูปประพันธ์สันธารคือลักษณะท้วมหัวสีทองค่ะ
พฤติการของเธอคือนี่เลยค่ะไปซื้อของแล้วเอาแบงค์พันธุ์ไปจ่ายค่าของ
ตังค์ได้เกินด้วยสิ หน้าเสียเลยพนักงานบอกว่างั้นดูกล้องวงจรปิดแหมพนักงานหน้าเสียเลยดิ
ทีนี้เจอเลยนะอ๋อพี่ทำตกโทษทีโทษทีเนี่ยค่ะ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะคะบันทึกภาพช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ผู้หญิงคนนี้แหละคุณผู้ชมบอกรูปภัณฑ์สันธารก่อนเลยเพื่อเตือนแล้วก็จะได้ระวังกันด้วยนะคะ
อายุสักประมาณ สามสิบ ปี ลักษณะท้วมๆผมสีทองสวมใส่หน้ากากอนามัยเธอเข้ามาทำทีขอซื้อไก่ราคาห้าสิบบาท
แล้วก็จ่ายแบงค์พันธุ์ให้กับน้องพนักงานพอได้รับเงินทอนแล้วก็คือเก้าร้อยห้าสิบบาท
ผู้หญิงคนนี้ปัดแบงค์ห้าร้อยเนี่ยตกพื้นค่ะแล้วบอกน้องพนักงานบอกเฮ้ยน้องทอนเงินพี่ไม่ครบ
แต่น้องพนักงานเนี่ยน้องพนักงานสาวยืนยันว่าทอนครบนะพี่จนเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
มีพนักงานชายอีกคนหนึ่งเข้ามาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับแล้วก็บอกเอาแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูเป็นการตรวจสอบ
ผู้หญิงผมสีทองมิจฉาชีพรายนี้ทำไงฮะรีบเลยค่ะก้มลงเก็บแบงค์ห้าร้อย ตรงที่ตกที่พื้นอะ
พร้อมกับบอกว่าโทษทีไม่ได้สังเกตว่าเงินหล่น เงินหล่นที่พื้นแล้วหลังจากนั้นก็แสดงอาการไม่พอใจอะค่ะ
สุดท้ายรีบร้อนเดินออกไปจากร้านเลยจ้ะยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชม ต่อมาในวันเดียวกันยังพบว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย
ไปทำทีซื้อของลักษณะนี้อีกนะที่ร้านสะดวกซื้อที่ปากเกร็ด ย่านย่านนนทบุรีนั่นแหละ ท่านระวังกันด้วยนะ ครับ
ทำบ่อยนะนี่นะ ทำบ่อยถึงบอกว่ากับการที่คุณปัดตกที่พื้น
แล้วก็ตอนหลังมาบอกว่าอ้าวเพิ่งเห็นอะไรอย่างเงี้ย คือพฤติกรรมของคุณเนี่ย ครับ
มันส่อเจตนาค่ะ อ่าอย่าลืมนะคะเดี๋ยวนี้เขาติดกล้องวงจรปิด แต่เขามีกล้องไง
ไปหมดแล้วนะไม่กลัวเทวดาฟ้าดินก็กลัวกล้องวงจรปิดก็ยังดีนะ
ทีนี้รองผู้การจังหวัดนนทบุรีค่ะพันตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว
แล้วไปไล่เช็คกล้องวงจรปิดตามจุดที่ผู้หญิงคนนี้ก่อเหตุ
พร้อมกับเดี๋ยวต้องไปสอบปากคำน้องพนักงานด้วยนะคะ
เพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เชื่อว่าไม่นานคดีนี้ไม่ยากเดี๋ยวก็จะได้ตัว
ฟังเสียงรองผู้การจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ซึ่งการกระทำของผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันจะเป็นการกระทำในข้อหาพยายามลักทรัพย์ นะครับ
หรือพยายามฉ้อโกงทรัพย์นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้เรายังจับผู้ต้องหาคนนี้ไม่ได้นะครับ
ก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าพนักงานของร้านเนี่ยทั้งสองร้านเนี่ยยังไม่ยอมให้การกับพยาน
ซึ่งถ้ายังไม่ยอมให้การเนี่ยลักษณะอย่างนี้เนี่ย เอ่อเอ่อมันก็จะทำให้ ผู้ต้องหาลอยนวลนะครับ
นางผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะไปหลอกคนอื่นอีกนะครับ
ก็ขอฝากเตือนมายัง พี่น้องประชาชนนะครับว่าสำหรับเคสนี้เนี่ย
ยังไม่สามารถทำการจับกลุ่มได้นะครับ
ก็พยายามที่จะหาทางจับกลุ่มรายนี้ต่อไป
ถึงแม้ตอนนี้เธอจะลอยนวลไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
บอกรูปภัณฑ์สันธารกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
เป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ปี

ก่อเหตุเวลาสักประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มเป็นช่วงที่เริ่มจะปิดร้านไง
คนน้อยปลอดคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตำรวจบอกว่าถึงแม้จะลอยนวลไปแล้ว
แต่อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนะคะตำรวจย้ำแบบนี้ค่ะ
บอกว่าหากพบมิจฉาชีพเข้ามาก่อเหตุลักษณะแบบนี้ให้รีบแจ้งตำรวจทันทีนะคะ
แล้วจะไม่ได้ไปก่อเหตุกับใครอีกนะต้องจับตัวให้ได้